เนี่ยรุ่นสี่สิบ

โปรไฟล์ดีทุกคนคือคู่แข่งน่ากลัวบอกแบบนี้ดีกว่าเห็นไหมฮะ
แล้วเอาเป็นว่าที่ได้เหรียญทั้งสามคนนี่ก็โอ้โหแต่ละคนเนี่ย
นอกจากเก่งแล้วยังสวยด้วย นะครับนี่นะฮะทั้งสามคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีนะฮะ

ได้เหรียญทองมาเยอะเหรียญทองแดงเหรียญผ่านกีฬาเหรียญเงินอะไรแบบมาเยอะแยะไปหมด
ผู้ชมครับจนกระทั่งล่าสุดก็คือเหรียญทองเทควันโดที่โอลิมปิกสองพัน
เหรียญเงินคืออาเรียน่าจากสเปนนะครับ
ปัจจุบันเธออายุสิบเจ็ดปีนะครับ
เหรียญทองเทควันโดชิงแชมป์ยุโรปก็ได้มาแล้วนะครับ
แล้วก็มีเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงนี่เป็นนักกีฬาจากอิสราเอล
อาวิแชคเซมเบิร์กนะครับอายุสิบเก้าปี
นะครับ ก็ผ่านศึก เยาวชนชิงแชมป์ยุโรปอะไรพวกนี้มา เรียบร้อยนะ
จนมาถึงโอลิมปิกครั้งนี้นะครับก็ได้เหรียญทองแดง
นะครับนี่ฮะ สามสาวเก่งทั้งนั้น นี่นะคะ ทั้งเก่งทั้งสวยอะทุกคนเลยนะคะ